ภาพเมื่อวานนี้หลังจากที่อดีต นายกทักษิณกลับมาที่ประเทศไทยเนี่ยคุณผู้ชม อ่า
มาเจอกับผู้ที่มารอรอพบท่านเนี่ย
ก็จะปรากฏภาพนายตำรวจนายหนึ่งคุณผู้ชม
เขาบอกว่าเป็นบอดี้การ์ดคู่ใจตระกูลชินวัตรเลยนะ
ซึ่งอยู่กับคุณทักษิณมาตั้งแต่ตอนเป็นนายกสมัยแรก

นะคุณผู้ชมฮะ นี่ขออนุญาตเขายังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

เรานำเสนอในแง่มุมที่ไม่ได้เป็นลบเป็นบวก

แต่อยากให้คุณผู้ชมรู้จักว่าท่านนั้นคือใคร
เขาคือพันธุ์ตำรวจเอกวัฒนยูวิทยาพโลไทย

วงการตำรวจหรือว่าพี่หนุ่ยของนักข่าวสายการเมือง

พันตำรวจเอกวัฒนยูเนี่ยเป็นนายตำรวจอารักขา

เป็นนายกสมัยแรกจนมาถึงช่วงรัฐประหารปี
ทีนี้พอการเมืองเปลี่ยนคั่วไปลมเปลี่ยนทิศไป
ลมก็หอบเอาสารวัตรหนุ่ยไปไปอยู่ใต้เลยนะ
วิบากกรรมของชีวิตของพี่หนุ่ยเขาเหมือนกัน
ก็ถูกย้ายไปเป็นสารวัตรสืบสวนปราบปรามสภ.
กรงปีนังที่จังหวัดยะลาครับแล้ว ข่าวของ หนุ่ยเทวดาก็เงียบไปเลยนะ ครับ
แต่หลังรัฐบาลภายใต้ตระกูลชินวัตรชนะเลือกตั้งมาอีก
ปรากฏว่ารองหนุ่ยก็อยู่ในตำแหน่งที่สามารถจะมีการขยับเขยื้อน
แล้วก็ดูแลบุคคลสำคัญของตระกูลชินวัตรได้มาโดยตลอดครับ
เช่นยุคที่ นายสมัคร สุนทร เวชเป็นนายกค่ะ ก็ เป็น
แล้วก็ถูกโยกกลับมานะรองหนุ่ยถูกโยกกลับมาเป็นสารวัตรกองบังคับการสันติบาลหนึ่ง
ดูแลพื้นที่บ้านจันทร์สองล่าครับ
พอมาในช่วงรัฐบาลของคุณยิ่งรักชินวัฒน์
รองหนุ่ยก็มาเป็นผู้ช่วยในเวรสบสามของพลตำรวจเอกเรียวพันธ์ดามาพงศ์
ผบตรตอนนั้นน่ะคุณผู้ชมฮะ จนกระทั่งผบตรเปลี่ยนมาเป็นครับ
พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว

ผู้ช่วยในเวรสบสี่เทียบเท่าผู้กำกับ

ทางนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรมาโดยตลอดนะ
จนกระทั่งเมื่อสองปีที่แล้วครับปีหกสี่
มีชื่อรองหนุ่ยเลื่อนตำแหน่ง
มาเป็นรองผู้บังคับการเลย
แม้ก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวถูกปลดออกจากราชการ
แต่เรื่องดังกล่าวก็มีการยื่นอุทธรณ์
คณะอนุกรรมการกตรในภายหลัง

เราก็เอามาให้ดูว่า
เป็นหนึ่งบุคคลใกล้ชิด ตระกูลชินวัตรนะครับครับ
ก็เตะบอลเก่งนะครับ
เตะบอลเก่งเป็นที่รู้จักของสื่อมวลชนนะครับ
แล้วก็ค่อนข้างจะเข้าใจการทำงานของสื่อมวลชน
ก็เลยสนิททุกคนแหละ
นักข่าวการเมืองสนิทกับพี่หนุ่ยเขาทุกคนแหละ
เอาละครับแม่ไม่คิดว่าจะเป็นข่าวด้วยนะเนี่ย